ปั๊มน้ำมันกว่า ยี่สิบ แห่งในจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เปิดพื้นที่ให้ชาวนานำข้าวสารไปขายฟรีโดยไม่คิดค่าเช่าที่
ส่วนที่จังหวัดนนทบุรีก็เตรียมที่จะเปิดตลาดให้ชาวนาขายข้าวเปลือก
แล้วก็ในระยะยาวก็จะซื้อข้าวจากชาวนาและผลิตข้าวสารบรรจุถุงขายตรงกับผู้บริโภค
เพื่อพยุงราคาข้าวไม่ให้ตกต่ำไปมากกว่านี้นะครับ
ที่กำลังประสบปัญหาราคาข้าวตกต่ำที่ประชุมได้หารือเรื่องการจัดโครงการตลาดนัดข้าวเปลือก
ประชารัฐร่วมใจระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการเจ้าของโรงสีศรีพรกิจวัฒนาอำเภอไทรน้อย
อำนวยความสะดวกในเรื่องสถานที่รองรับกลุ่มชาวนาที่จะนำผลผลิตข้าวเปลือกไปขาย โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
และยังช่วยเหลือด้านการขนย้ายข้าวเปลือกไปจุดจัดจำหน่ายตันละ หนึ่งร้อย บาท
นอกจากนี้ยังวางแผนระยะยาวจะรับซื้อข้าวเปลือกจากชาวนาทั่วประเทศ ผลิตเป็นข้าวสารบรรจุถุงขาย โดยใช้โลโก้จังหวัดนนทบุรี
ซึ่งข้าวสารที่ผลิตออกขายก็จะต้องมีคุณภาพดีด้วย
ขณะที่นายนิวัฒน์รุ่งสาครรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี
ก็ได้เชิญผู้ประกอบการรถเกี่ยวข้าวประชุมขอความร่วมมือลดค่าบริการเกี่ยวข้าวให้กับชาวนานะครับ
ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการก็ได้ประกาศราคาแนะนำค่าบริการเกี่ยวข้าว
สำหรับจังหวัดราชบุรีมีอัตราค่าบริการไม่สูงกว่า ห้าร้อย บาทต่อไร่
เมืองต้นผู้ประกอบการรถเกี่ยวข้าวจะคงอัตราเกี่ยวข้าวต่อไร่อยู่ที่ ห้าร้อย บาท
เพราะว่ามีต้นทุนสูงประกอบไปด้วยค่าขนย้ายค่าแรงค่าน้ำมันและค่าขนย้ายข้ามจังหวัด
ที่สำคัญนาข้าวในจังหวัดราชบุรีช่วงนี้มีฝนตกทำให้ข้าวล้มแช่น้ำเกี่ยวลำบาก
แต่ก็จะพิจารณาราคาอีกครั้ง นอกจากนี้ผู้ประกอบการโรงสีก็จะเพิ่มราคาข้าวให้กับชาวนาอีกตันละ หนึ่งร้อย บาทด้วย
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์ครับเจ้าของปั๊มน้ำมันกว่า ยี่สิบ แห่งได้ติดต่อหน่วยงานท้องถิ่นและผู้นำชุมชน
ให้ประสานชาวนานำข้าวสารไปวางขายที่ปั๊มได้โดยไม่คิดค่าเช่าที่
ขณะนี้กำลังจัดเตรียมจุดวางจำหน่ายข้าว โดยผู้ใหญ่บ้านจะจัดหาเต็นท์ไปบริการให้
หากเกษตรกรต้องการนำข้าวไปขาย สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานภายในปั๊ม
เมืองต้นก็จะให้เฉพาะชาวนาในพื้นที่ใกล้เคียงแต่ละปั๊มก่อน